มาติดตามประเด็นทางเศรษฐกิจกันนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินในช่วง นี้นะฮะ ค่ะ

คนไทยต้องกินข้าวสิ ข้าวเป็นอาหารหลัก
คู่สำหรับจะกินกับน้ำพริกกินกับต้มผัดแกงทอด

อดไว้ก่อนคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่า
ข้าวเนี่ยมีกี่ประเภทมีกี่ชนิดมีกี่พัน
เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะข้าวถูกผลิตในรูปแบบของเชิงพาณิชย์
ทำให้ข้าวพื้นเมืองหากินยากขึ้น
แต่ข่าวดีค่ะคุณกมลวันการีพัฒน์
ไปร่วมกิจกรรมของชมรมคนกินข้าว
ก็จะทำให้เราได้รู้จักข้าวพันธุ์เมืองมากกว่า ยี่สิบ ชนิด
แล้วก็จะได้เห็นคุณค่าของข้าวพื้นเมืองด้วย

ข้าวสายพันธุ์พื้นบ้านหลากหลายสี
สีแดงเข้มน้ำตาลไปจนถึงสีเหลืองอ่อน
ล้วนอุดมไปด้วยสารอาหาร ทั้งวิตามิน แร่ธาตุ และเบต้าแคโรทีนค่ะ
แต่ปัจจุบันข้าวพื้นเมืองหาได้ยากแล้ว
จึงเป็นที่มาของชมรมคนกินข้าว
ที่ได้อนุรักษ์รวบรวมข้าวพันธุ์เมืองหายาก ยี่สิบ ชนิด

คือข้าวที่มีลักษณะที่อร่อยแบบหวานหอมเนี่ยจะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับ
แต่ว่ามันมีค่าที่ถูกกับพื้นถิ่น
ถูกกับลักษณะของของอาหารเนี่ยอยู่อีกชุดหนึ่ง
ตามจริงในฐานะที่เป็นนักมนุษยวิทยา
ผมจะแบบจะทานที่เป็นของพื้นถิ่นแต่ละอย่างแต่ละอย่าง
ไปเลยแล้วก็สัมผัสมันเข้าใจมันรู้จักมัน
ก็จะมีคุณค่ากับชีวิตของเรา
ข้าวพันธุ์พื้นเมืองแต่ละชนิดมีลักษณะที่แตกต่างกัน
อย่างข้าวเหนียวเขี้ยวงูจากภาคเหนือ
ที่มีเมล็ดเล็กเรียวยาวเมื่อนึ่งสุกร้อนจะเป็นมันวาวค่ะ
ส่วนข้าวเหนียวนางนวลนี้ก็โดดเด่นที่ความหอม
ม มันเป็นข้าวที่เป็นแบบร่วนๆนะคะ แล้วมันจะกรุบๆเห็นไหมคะ มันจะกรุบๆมากๆเลยอะแล้วก็กินไป
แล้วเนี่ยมันจะ มันจะกรุบกรุบในปากมันจะมันมัน

ร่วนด้วยมันไม่เหมือนเหนียวๆนะคะ
ส่วนข้าวที่หากินยากชื่อไม่ค่อยคุ้นหู
อย่างข้าวช่อขิงข้าวเล็บนกข้าวลูกปลาและข้าวเข็มทอง
ได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากบรรดานักชิม
เพราะนอกจากจะช่วยให้สุขภาพดีแล้ว
ยังได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวเกษตรกรบ้านเราอีกด้วยค่ะ
ข้าวร้อนๆจานนี้ค่ะ คือข้าวหอมนครชัยศรี
ที่รัชกาลที่ ห้า ทรงโปรดปรานเป็นพิเศษ

นำน้ำจากแม่น้ำเพชรบุรีมาหุง
ถึงจะได้รสชาติที่หอมแล้วก็นุ่มนวลค่ะ
อาหารไทยต้องคู่กับข้าวไทยเม็ดสวย

ข้าวหอมมะลิใบเตย ข้าวสังหยดพัทลุง
ราดด้วยเมนูอาหารต้นตำรับไทยโบราณค่ะ
น้ำพริกกระปิปลาทูผักกูดสดตามฤดูกาล
แกงคั่วเห็ดเพาะและปลาอินซีเค็ม

ให้ข้าวไทยกินกับอะไรก็หอมอร่อย
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน